คนเขากราบไหว้นับถือกันนะครับ
มีผ้าสามสีพันเอาไว้อยู่นี่เลยครับ
ที่วัดล้าจังหวัดพยาวครับ
ที่นี่ครับชุมชนไทยลื้อบ้านล้านะครับ
ตำบลเวียงอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวครับ
เขาก็ไปหานี่เลย
ต้นตานครับอายุเรียกว่าเยอะมาก

ปลูกเอาไว้ที่ข้างวิหารของวัดล้านะครับ

ที่ขึ้นมาพร้อมกับการสร้างวัด

พระพุทธรูปไม้ซ้อที่มีอายุเก่าแก่
แล้วจะออกมาเปิดให้สักการะกัน๓ช่วง

แต่ที่วัดนี้ยังมีเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ความเชื่ออีก

คุณผู้ชมครับเขามีขนาดสองคนโอบนะ
สูงก็ประมาณสักห้าสิบถึงเจ็ดสิบเมตรครับ
แล้วก็ที่สำคัญถูกห้อมล้อมไปด้วยผ้าแพร่เจ็ดสี

โอ้โหเขาบอกว่ายิ่งใกล้วันแห่งความหวังแบบนี้
ชาวบ้านเขาก็มาเลยมาเลยจัดเต็ม
ชุดไทยลื้อใส่กันมาแบบนี้
แล้วก็นำดอกไม้ทูบเทียนครับมากราบไหว้สักการะ
บริเวณใต้โคนต้นตาล

ใช่ก็จุดทูปเสร็จป๊าบก็มาทำกันอย่างนี้

ช่วยกันส่องหาเลขเด็ดนะสิครับ
เอาไปลองฟังเสียงของชาวไทยลื้อที่เขาเมาส์มอย

มันดูเหมือนกับว่ามันมาโดยไม่ได้
ไม่ได้บอกว่าเลขนี้จะต้องมาแน่อันนี้ไม่เคยยืนยัน

แต่บอกว่าชาวบ้านเขาพบเห็นพบเจอกันแล้วก็เล่ามา